รถกระบะแต่งซิ่งคันนี้หน่อยพ่นควันดำตำรวจเนี่ยเขามีด่านตรวจ
จะเรียกเวลาเขาเห็นรถคันไหนดูมีพิรุธเขาก็เรียกให้ตรวจแล้วดูค่ะว่าเขาจะจอดให้ตรวจดีๆหรือเปล่าค่ะ
ก็ถ้าในคลิปกล้องวงจรปิดจะเห็นรถกระบะสายตรวจของตำรวจเนี่ยรวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจมากันเป็นขบวนขนาดนี้
เพราะว่าเขาไม่ยอมจอดให้ตรวจเนี่ยแหละค่ะแล้วมีอะไรทำไมถึงไม่ยอมจอดรถ
กระบะพ่นควันดำคันนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่เขาขับข้ามทางรถไฟไป
รถกระบะของตำรวจรถมอเตอร์ไซค์ก็ตามกันมาเป็นขบวนเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เพราะอะไรตำรวจตั้งด่านตรวจอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ถนนแสงชูโตค่ะขาเข้าตัวเมืองกาญจนบุรี
ปรากฏเห็นรถกระบะคันนี้ลักษณะโหลดเตี้ยสีดำทะเบียนบอยไม้นอหนูเจ็ดสี่สองหกป้ายทะเบียนฉะเชิงเทรา
ขับมามีพิรุษเอ้าแล้วเร่งเครื่องหนีไปซะอย่างนั้น
เพราะคิดว่าอาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่
แล้วขับเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีค่ะ
หลังจากนั้นกระบะคันนี้น่าแปลกใจนะคุณ
ขับวนอยู่ในตัวเมืองอยู่หลายรอบ
ก่อนที่สุดท้ายรถเนี่ยยางล้อหน้าซ้ายเนี่ยแตกนะคะ
ไปต่อไม่ได้ก็เลยถูกเจ้าที่ตำรวจเข้าไปจับ
ปรากฏว่าไปพบหมายจับในคดีของคนขับกระบะคันนี้
เขามีหมายจับขับรถชนคนตายมาก่อน

นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจถามเลยไปชนคนตายมาใช่ไหม
แล้วตำรวจก็เลยแสดงตัวจับกลุ่ม
แล้วระบุว่าคนที่ถูกจับกลุ่มคือนายสารวุฒิมีสง่าอายุยี่สิบหกปีนะคะ
เขาเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ตรวจค้นในรถไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด
แต่ว่ามันมีแผ่นฟอยตกอยู่ที่เบาะ
แล้วก็มีเครื่องมือช่างขนาดเล็กใส่กระเป๋าวางไว้ในรถนะคะ

ผู้ชายคนนี้คือนายสารวุฒิเขามีหมายจับของศาลนครนายก
เป็นคดีที่ขับรถชนคนตายผ่านมาสองปีแล้วนะคุณสองปีที่แล้ว
เจ้าตัวยอมรับว่าผมเสพยามาก่อนที่จะก่อเหตุ
รถคันนั้นเป็นรถของเพื่อนแล้วขับไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วผมก็ขับรถแยกออกมาเที่ยวเอง
ตำรวจแจ้งข้อหาแน่นอนเสพยาเสพติดให้โทษนะคะ
ก็คือยาบ้ามีสารเสพติดในร่างกาย
ขับขี่ยานผ่านะโดยไม่มีใบอนุญาต
แล้วคุณรู้ไหมยังมีเรื่องของการลักลอบเล่นพนันออนไลน์อีกต่างหาก
รวมไปถึงหมายจับค้างเก่าโอ้โหคดีขับรถชนคนตายนี่แหละ
คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเขาต่อไปนะคะ
น่ากลัวมากนะฮะซิ่งหนีต้องหลายสิบกิโลเมตรนะครับ ใช่ค่ะ